ติ้งที่นู่นมาครับล่าสุดก็เพิ่งกลับมา
ก็ได้ฟิตแบ็คที่ค่อนข้างดีครับ
จากคนจากชาวกัมพูชาทุกคนครับผม
เห็นมีหลายคนไทยได้แบบบินไปร่วมที่นั่นด้วยหรือเปล่า
ก็มีมีครับมีครับก็ส่วนหนึ่งเลยครับผม
ที่บินไปแล้วก็ไปให้กำลังใจกันที่นู่นครับ
มีร้องเพลงของภาษา
ครับผมก็มีร้องเพลงของภาษากัมพูชาด้วย
แล้วก็ได้มีโอกาสมาเชิญศิลปินของกัมพูชาได้มาร้องด้วยกัน
ด้วยครับผม อันนี้เลือกเองหรืออะไรเอง
ก็ เลือกเองครับ ก็เลือกเองครับ
พอดีว่าคือไปทำโชว์แล้วก็อยากจะ เรียกว่ามีเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆชาวกัมพูชา
ก็เลยเลือกที่จะร้องเพลงกัมพูชา
แล้วก็ให้พี่เขาช่วยกันหาว่าเพลงอะไรที่แบบเหมาะที่จะมาเล่นได้อะไรได้ก็เจอเพลงนี้พอดี
แล้วก็พอได้เจอเพลงนี้ก็ชวนเขามาร้องด้วย
ก็ยากยากครับร้องเพลงภาษากัมพูชายากมากครับ
จริงมีฉายาบ้างไหมอะเขามีฉายาตั้งให้เราบ้างไหม
ฉายาไม่ได้มีครับไม่ได้มีครับ แต่ที่นั่นเขายกย่องให้เราเป็นเทพบุตรเดินดิน อ๋อ
ครับผมใช่ก็มีชิล
ก็ไปแบบ สถานเรียกว่าครอบครัวใหม่ครับ
ที่เขารับแบบรับเด็กมาที่มีความบกพร่องทางด้านการได้ยินแล้วก็ได้การมองเห็นครับผม

ยังไงครับ แต่ก็ ครับผมก็คือไม่ใช่แค่ที่นี่แต่ว่าได้มีโอกาสไปแบบ
พอไปแล้วก็อยากจะได้เห็นสถานที่เขาเยอะครับก็เลยได้แบบ
เปรียบ ก็ไม่ต้องเปรียบเทียบก็ได้ครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรครับผม เราซีเรียสนะแบบเราไปสร้างแบบชื่อเสียงให้กับเมืองไทยแต่ก็จะไม่วายโดนแบบว่าเปรียบเทียบกับ ก็ไม่
ก็ไม่ซีเรียสหรอกครับผมเพราะว่ายังไงก็คงไม่ได้มีใครคิดที่จะแบบเปรียบเทียบหรือว่าอะไรกันอยู่แล้ว
อ่าก็ตอนนี้ก็มี plan ว่าจะไปที่ลาวที่พม่าที่เวียดนามอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็ต้องรอดูจังหวะและโอกาสว่า จะได้ลงตัวเมื่อไหร่

ก็เราก็ไม่ทราบว่าแบบเตรียมยังไง
มันเหนื่อยแค่ไหนหรือมันกดดันแค่ไหนเพราะว่ามันอยู่ในความคาดหวังของคนไทยและของที่นู่น อ่า
จริงแล้วเนี่ยครับหลักที่ผมอยากไปเนี่ยคือเริ่มจากกัมพูชา
เพราะว่าได้มีละครที่ไป on air ที่นู่นครับผมก็ สามสี่ เรื่องเลยของผมที่ไป on air ที่นู่นครับ
แล้วก็ก็เลยตั้งใจไว้ว่าอยากจะให้แฟนที่นู่นได้เจอได้แบบได้เจอกันบ้างหรือว่าอะไรบ้าง
ก็เลยไปจัดที่นู่นแล้วก็ที่อื่นๆก็คล้ายๆกันครับก็อยากทำให้ทุกคนแบบได้เจอแล้วก็มีความสุข
แต่ละที่ใช่ไหมครับแต่ละที่ก็ต่างต่างกันครับต่างกันก็พยายาม
คือรับรองว่าไม่ซ้ำกันแต่ละประเทศแน่นอน ครับผมครับผม อยากต้องฝึกภาษาไหมคะเพราะว่าเห็นกัมพูชามีการ ครับ
ก็ฝึกภาษาเยอะครับ ก็มีตั้งแต่พูดจนจนไปร้องเพลงอะครับผมก็พยายามทุกๆอย่างเพื่อให้แบบให้เขาประทับใจได้มีความสุขกันไปด้วยครับ
น่าจะครับผมแต่ว่านี่ต้องรอดูอีกทีว่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ยังไงเมื่อไหร่ตอนไหน
ก็ก็ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ
ถ้าเกิดแฟนๆก็ถ้าเกิดแฟนๆเขาอยากเจอเรียกร้องก็จะไปครับผม

ผมว่าเป็นเพราะว่า ทางช่องสามเนี่ยครับผมก็ได้
ก็ได้มีละครแบบออนแอร์ค่อนข้างเยอะมากครับ
แล้วก็ได้มีฐานแฟนจากรอบอย่างเพื่อนบ้านเรา
ก็ต้องรอติดตามดูครับว่าเขาจะให้การตอบรับเป็นยังไงครับผม
ยังไงอะไรเงี้ยครับผม ครับผม ยังไม่ได้ fix วันอะไรใช่ไหม โปรเจกต์ที่นี่จะมีทีมงานมาคอย support อยู่ใช่ไหมพี่ มี
มีครับมีครับก็คือมีทีมงานทางนู้นด้วยแล้วก็มีทีมงานของคนไทยด้วยที่อยู่ที่นู่นอะไรอย่างนี้ครับ
ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้มีโอกาสไป
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราได้แบบพัฒนาตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้ครับคือรู้ตัวว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
พอได้มีโอกาสไปเราก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราได้พัฒนาพอดี แล้วก็ได้มีโอกาสไปเจอแฟนๆก็ ดีใจครับผม
ก็จริงแล้วเราจะเบสงานที่ไทยก่อนนะครับเราจะเป็นหลักที่งานที่ไทย
แล้วก็ถ้าเกิดมีเวลาว่างอย่างช่วงที่แล้วที่ไปก็มันเป็นแก๊ปว่างพอดีก็เลยได้ไป
ตอนนี้ก็รอดูละครรอดูช่วงเวลาแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีจังหวะเวลาก็ไป
แต่ปีนี้ก็คงได้ดูเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังค่อยที่จะแบบกลับมา
เพราะว่ามันเป็นช่วงๆด้วยนะครับช่วงที่ผ่านมาอะไรเงี้ย

ด้วยครับ มี มีเพื่อนเข้ามาบ้างไหม
มีครับมีครับเพราะตอนนี้กำลังรอในการคุยอยู่
ทางฝั่งพี่ปิ๊กเขาบอกไว้นะครับ

ติ้งที่นู่นมาครับล่าสุดก็เพิ่งกลับมา
จากคนจากชาวกัมพูชาทุกๆคนครับผม
ก็มีมีครับมีครับก็ส่วนหนึ่งเลยครับผม
ที่บินไปแล้วก็ไปให้กำลังใจกันที่นู่นครับ
มีร้องเพลงของภาษา
ใช่ครับผมก็มีร้องเพลงของภาษากัมพูชาด้วย
แล้วก็ได้มีโอกาสมา เชิญศิลปินของกัมพูชาได้มาร้องด้วยกันด้วยครับผม
ก็ เลือกเองครับก็เลือกเองครับ
พอดีว่าคือไปทำโชว์แล้วก็อยากจะ
แล้วก็ให้พี่เขาช่วยกันหาว่าเพลงอะไรที่แบบเหมาะที่จะมาเล่นได้อะไร
ก็เจอเพลงนี้พอดีแล้วก็พอได้เจอเพลงนี้ก็ชวนเขามาร้องด้วยก็
ก็ยากยากครับร้องเพลงภาษากัมพูชายากมากครับ จริงๆมีฉายาบ้างไหมอะเขามีฉายาตั้งให้เราบ้างไหม อ่าฉายา

ครับผมใช่ก็มีชิล
ก็ลงไปก็ได้มีโอกาสไปสถานที่ต่างๆ ก็ไปแบบ สถานเรียก
ว่าครอบครัวใหม่ครับที่เขารับแบบรับเด็กมาที่
ที่มีที่มีความบกพร่องทางด้านการ
ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับผม

ผมก็คือไม่ใช่แค่ที่นี่แต่ว่าได้มีโอกาสไปแบบ
พอไปแล้วก็อยากจะได้เห็นสถานที่เขาเยอะครับ

ไม่ซีเรียสหรอกครับผมเพราะว่ายังไงก็คงไม่ได้มีใครคิดที่จะแบบเปรียบเทียบหรือว่าอะไรกันอยู่แล้ว แล้วยี่มีที่ไหนอีกมาที่จะเตรียมไป อ่าก็ตอนนี้ก็
เห็นว่าพี่ปิ๊กเตรียมโปรเจกต์นี้ไว้ประมาณร้อยกว่าล้านมูลค่า โอ้ครับ อันนี้ก็เป็นทางพี่ปิ๊กแหละครับผม
เราก็ไม่ทราบว่าแบบเตรียมยังไงแต่ว่าค่อนข้างลำบากครับ

จริงแล้วเนี่ยครับหลักๆที่ผมอยากไปเนี่ยคือเริ่มจากกัมพูชาเพราะว่าได้มีละครที่ไป on air ที่นู่นครับผมก็ สามสี่ เรื่องเลยของผมที่ไป on air ที่นู่นครับแล้วก็ก็เลยตั้งใจไว้ว่าอยากจะให้แฟนๆที่นู่นได้เจอได้แบบได้เจอกันบ้างหรือว่าอะไรบ้างก็เลยไปจัดที่นู่นแล้วก็ที่อื่นๆก็คล้ายๆกันครับก็อยากทำให้ทุกคนแบบได้

ตอนไหนอะไรเงี้ยครับ จริงๆแล้วโปรเจกต์นี้นี่คือกะว่าไปทุกประเทศใน เอ อี ซี เลยหรือเปล่าคะเจมส์ ก็ก็ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิดแฟนๆก็ถ้าเกิดแฟนๆเขาอยากเจอเรียกร้องก็จะไปครับผม แฟนคลับที่นั่นเพิ่มเยอะขึ้น มากกว่าเดิม ก็เยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับ ผมว่าเป็นเพราะว่าอ่าทางช่องสามเนี่ยครับผมก็ได้ก็ได้มีละครแบบ on air ค่อนข้างเยอะ มากๆครับ แล้วก็ได้มีฐานแฟนๆจากจากรอบๆอย่างเพื่อนบ้านเราเนี่ยครับผม
ก็ต้องรอติดตามดูครับว่าเขาจะให้การตอบรับเป็นยังไง
แต่โปรเจกต์ที่มายังไม่มีการติดต่อมาใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้ก็กำลังคุยคุยกันอยู่ครับก็อยู่ในเรื่องของการดำเนินการว่าจะไปจัดในรูปแบบไหนจะจัดยังไงอะไรเงี้ยครับ

ผม โปรเจกต์ที่นี่จะมีทีมงานทางนี้คอย support อยู่ใช่ไหมพี่ มี
มีครับมีครับก็คือมีทีมงานทางนู้นด้วยแล้วก็มีทีมงานของคนไทยด้วยที่อยู่ที่นู่นอะไรอย่างนี้ครับ
จริงสำหรับเจมส์การทัวร์เยอะๆเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยไหม ผม
ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ที่ได้มีโอกาสไป แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราได้แบบพัฒนาตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับคือรู้ตัวว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็พอได้มีโอกาสไปแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราได้พัฒนาพอดี แล้วก็ได้มีโอกาสไปเจอแฟนๆก็ ดีใจครับผม ไปห่วงงานที่ไทยไหม ก็ก็จริง ๆ แล้วเราจะ base งานที่ไทยก่อนนะครับเราจะ
ใช่ครับก็ต้องกลับไปดูว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าก็มีมีติดต่อเข้ามาใหม่ด้วยอะไร

มีมีครับมีครับก็ตอนนี้กำลังรอในการคุยอยู่
ทางฝั่งพี่ปิ๊กเขาบอกไว้นะครับ

ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง